อินทราชัยชห้าพยักษ์
ใช้กำปั้นขวายัดเข้าปลายคาง
ด้วยเวลาสองนาทีห้าสิบแปดวินาทีครับ

ทำดีแบบนี้เอาไปเลย สามพัน บาท
ก็มอบให้ไปครับ

กับนักมวยอินทราชัยที่เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนแทร่มาใหม่นะครับ

ไฉไลเหลือเกินครับสองไฟล์ยังไม่แพ้ใคร

วินาทีชั่วโมงที่ทุกคนรอคอย

ในศึกยอดมวยไทยรัฐสัปดาห์นี้หกกุมภาวันมวยไทยนะครับ
มุมแดงแหม่รายนี้นี่จอมฝีมือจากสตึกบุรีรัมย์ครับ
เขาว่ากันว่าฝีมือการชกนี่ถอดแบบมาจากยอดมวยอย่างโซ่แบงค์เลยนะครับ
ลำน้ำมูลต่อมินบุรี
ขณะที่มุมน้ำเงินครับรายนี้นี่พันแก่งมหาหินจากท่าตะเกียบฉะเชิงเซานะครับ

เมื่อก่อนนี่ฝั่งราชดำเนินไม่มีใครไม่รู้จักเขาครับ

ว่ากันอย่างนั้นเพราะว่ามุมน้ำเงินเคยแพ้มาที่นี่
วันนี้มั่นอกมั่นใจขนาดไหนว่าจะล้างตาได้

มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มที่เต็มถังนะ

มีทุกอย่างครับมากกว่าไฟต์ที่แล้วแน่นอนครับ

เต็มที่ครับ วันนี้ผมเต็มที่เหมือนเดิมครับ

คุณมาร้อยเปอร์เซ็นต์หรือมาล้านเปอร์เซ็นต์

มีอะไรอยากจะบอกพี่เขาสั้นแบบโหดไหม?
ก็ไฟต์นี้น้องต้องชนะเหมือนเดิมครับ

ติดตามวิทยา ฝ่ายแดงฉายาซ้ายมรณะ มวยฝีมือจากที่ราบสูงเข่ามฤตยูบูแหลก ลำน้ำ
ล็กต่อมินบุรี และฝ่ายน้ำเงิน มวยฉกาจจากลุ่มน้ำบางปะกง กระดูกดีก้านคอเผด็จศึก
เชิงมวยลับสับหักล้ม

ครับวันนี้มวยคู่เอกของเราวันประจำสัปดาห์วันเสาร์ที่หกกุมภาพันธ์

วันนี้แฟนมวยต้องมารับอ่างเปล่าครับ

ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนนการกอกรรมนาศที่เวทีมวยไทยรัฐครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงิน การกอกรรมนาศชื่อการใจดี ครับ

ลำน้ำมูลเล็กต่อมินบุรีที่เวทีมวยไทยรัฐ

น้ำเงินแกแพ้แกชื่อการใจดีนะชื่อจริงอะ

วันนี้เขาคล่องใจครับคล่องใจมากเขาจะ

ถึงวันนี้มันค้างคาใจเหลือเกิน
อ่าการก็แหม่เก๋าเหลือเกินนะครับ
ต้องบอกว่าเมื่อก่อนนี่เป็นยอดมวยเด็ก
ฝั่งราชดำเนินเลยนะครับรายนี้ครับ

การกกัมปนาศ แล้วก็ช่วงหลังหายไปพักหนึ่ง
ตอนนี้ก็กลับมาทำร่างกายได้ดีวันดีคืนนะครับ

มวย เขารุ่นเดียวกับทวนการแล้วก็ไอ้เนี่ยดังดังสอเพลินจิตดวนสอเพลินจิตอะไร ตอน เด็กๆ ครับ ใช่ครับ ครับ อ่านักมวยดังๆในอดีตเจอ หมดแล้วทั้ง เก่งกล้าเก่งกาจเมืองไทยสอบุญเยี่ยมรวมไปถึงซุปเปอร์แบงค์มรัตนบัณฑิตนี่เจ้าการก็เคยเจอมาแล้วนะครับ อ่าส่วน มุม แดงนี่สด เหลือเกินนะอ่า ครับ มุมแดงนี่ก็สดเหลือเกินนะครับ แข้งซ้ายจัดจ้าน ครับ ผู้ ทำหน้าที่ บนเวที ครับ พันเอกครับจิรวัฒน์อินเอี่ยมครับ
นะครับเป็นน้องชายแท้ๆของลำน้ำมูลศักดิ์ชัยโชติครับ จากสตึกบุรีรัมย์นะครับรายนี้อายุ สิบเจ็ด ปีเท่านั้นครับแต่ว่าเก่งเร็วเหลือเกินนะครับว่ากันว่าถอดแบบมาจาก ถอดแบบการ
ก่อนหน้านี้ เจ็ดแปด ไฟล์ไม่แพ้ใครเลยนะครับ
แม่พี่ชัยเองก็ถือว่าเป็นของแสลงของเขาเลยครับ

ไฟล์นี้ก็อยากจะชนะการให้ได้นะพี่ชัยนะ
เพราะว่าอยากจะไปแก้มือพี่ชัยอีกครั้งหนึ่ง

เพราะพิชิตชัยเนี่ยโอ้โหทั้งหนักทั้งแรงทั้งโหดมีทุกอย่าง

ฝ่ายแดงนะครับลำน้ำมูลนี่สูงหนึ่งร้อยหกสิบหกเซนติเมตร
ส่วนฝ่ายน้ำเงินการสูง ร้อยหกสิบ เซนครับ

ว่ามุมแดงเนี่ยลอยกว่านะครับแล้วก็ได้สดกว่า
ส่วนเก๋าแล้วก็อย่างหนาอยู่ที่มุมน้ำเงินนะครับ
มุมแดงก็ซ้อมอยู่กับพี่ด้วงศักดิ์ชัยโชธนะครับ
ที่ร่มเก้าซอยสิบเก้าทับสองแล้วก็มีพี่ต่อมินบุรีลงไปถึงเฮียตี
เด็ดเก้าสิบเก้านี่ดูแลการฟิตซ้อมอยู่

สงสัยจะติดตามอยู่นั่งทางหน้าจอทีวีนะเฮียตีนะ
วันนี้ น้ำเงินนี่พกความแค่นี้ฮะ ครับ
เดี๋ยววันนี้รู้ครับว่าจะหายสงสัยหรือเปล่านะครับ

อย่าลืมนะครับเรียนแฟนๆอีกทีนึงครับว่าศึกยอด
รัฐนะครับสัปดาห์วันเสาร์ที่ ยี่สิบ กุมภาเราจะ เลื่อนเวลาเป็นบ่ายสองนะครับ ใช่ครับ

และแถมมีมวยครับชิงแชมป์ครับ อ่า
โดมทองลูกเจ้าพ่อโลงต้มครับครับ
ชิงแชมป์ว่างรุ่นมินิมัมเวท ร้อยห้า ปอนด์

กับ กับ เด่นเกียง ไกร เกียรติพลทิพย์ครับ อย่างนั้นอะ ศึกยอดมวยไทยรัฐอะ อ่า ครับ
มวยคู่นี้ก็เคยชกกันมาที่เวทีมวยราบเนิน
ขณะที่น้ำเงินก็เป็นทีมงานของคุณกัมปนาทชูสุวรรณนะครับ

ค่ายมวยก็อยู่ที่พนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ

ที่อยู่ควบคู่วงการมวยมา ยี่สิบสามสิบ ปีแล้วครับ

รายการครับคราวที่แล้วที่เจอกันมามุมแดงเนี่ยต่อน้ำหนักสองปอนด์นะครับ
เที่ยวนี้ชกเท่ากันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดติดตามยกที่หนึ่งครับ

การกกรรมนาศครับมวยจากพนมสารคามฉะเชิงเซา

บุรีเคยเอาชนะคะแนนกางเกงสีน้ำเงินมาแล้วครั้ง
อยู่ที่ไอ้เจ้าการละครับ มาดีแค่ไหนการฟิตซ้อมเป็นยังไง อย่างเดียวเลย
แต่ว่าฝ่ายแดงนี่ไปถามทีไรก็จะพูดถึงพิชิตชัยตลอดนะ
ถ้าผมชกมวยผมล้างแก้เมื่อยจากพิชิตชัยไม่ได้ผมไม่ขอดัง
เหมือนทักษิณเล็กแสงมณี นั่นมันมันข่มกันอยู่นะเหลี่ยมเหลี่ยมมันข่มกัน
แต่ว่าต้องดูเกมในวันนี้ก่อน

ต้องติดตามเกมบนเวทีครับนี่เป็นยกแรก
ผู้ชี้ขาดนะครับพันเอกจิรวัตรอินเอี่ยมให้คะแนน
มีไพฑูรย์กบกลางชุมพลอินทยศ
แล้วก็วรสักพักดีคำผู้อำนวยการ
การกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดฉะเชิงเทรา แม่
เป็นมวยแข้งซ้ายนี่จัดจ้านมาก
ทำเตะได้ตลอดนี่กรรมการ
เตือนแล้ว เตือนแล้ว เตือนแล้ว โชก อาวุธต้องออก

แต่ว่าเกมของน้ำเงินมันน่าจะเป็นฝ่ายเปิดเกมนะ
ยังรออยู่แต่ว่านี่เป็นเพียงต้นเกมยังอีกยาวอีกไกล
ขอดูชั้นดูเชิงสักนิดหน่อย

แต่กางเกงสีแดงก่อนเข้าห้องส่งมาบอกว่า
เดี๋ยวดูนะว่าแพ้หรือเปล่ากางเกง สีแดงมันมี

ไม่เคยแพ้น็อก เออ

เจ้ากาแข้งขวาเตะติดแขน
แต่อาวุธหนักทั้งแถบนะเตะขวาต่อยขวาของการนี่เชื่อขนมกินได้
มันได้คนละอย่างนะ ความพิ้วความไวแข้งซ้ายจัดจ้านก็อยู่แดง
ความหนักความแรงอยู่กับน้ำเงิน
นี่ไอ้เจ้าหางเปีย ลูกศิษย์ของคุณกัมปนา
ดูอยู่หน้าจอวันนี้ไม่ได้มานะมาติดติดภารกิจ โยกกันไป
กันมาซ้ายคอยถีบไปเรื่อยครับ

เตะต่อยหนักจริงๆนะครับเตะขวาต่อยขวา
แล้ววันนี้มีความตั้งใจสูงด้วยการ ในการดูแลสนับสนุนของคุณต่อมินบุรี

ต้องเอาชนะให้ได้วันนี้เขาตั้งใจมากเลยนะ ยังหมัดม
กล้วยปิ้งอะไรก็เกิดขึ้นได้ยังอีกยาวนะนี่เป็นเพียงต้นเกมในช่วงปลายยกที่หนึ่งเท่านั้น เห็นกล้วยปิ้งนี่พลิกไปพลิกมาได้ด้วยนะ นั่นแน่ อ่าโอ้ สองกลับสองกลับ มีรับสามหมื่น สองกลับเลย

ฝ่ายแดงลำน้ำมูลเล็กเป็นฝ่ายเดินเข้าหานะครับ

โดนฝ่ายน้ำเงินการนี่หมุนศอกกลับเลยครับ

แก่ผู้ที่ใช้จระเข้ฟาดหางครับ

แพ้คะแนนยอดขุนทัพสกสุงัยยิม

ชนะคะแนนบุญหลงสุนทรบางน้ำเปรี้ยว

หมัดที่ทาง อินทราชัยต่อ
มันสะเทือนมาถึงสมรักด้วยเลยนะพี่ป่า

หลับอย่างเดียวนะ แต่ว่าตอนนี้คู่นี้ดีกว่า

ถ้าเปิดไฟเขียวแล้วก็เจ๊งชัยทันที

เต็ม เตะเหมือนเตะกระสอบเลยนะครับ

นี่อันตรายครับของไอ้เจ้า ลำ

นี่แข้ง ซ้ายเตะ บน ลง ล่าง ซ้าย กันคอด้วยเกี่ยว ล่าง
มีสวนแข้งขวานานๆสวนทีนะครับ

มาวงในวงใน
แทงเข้าไปเม็ดนี้สวยงามนะ

ซ้ายกับขวาเอาเจอหมัด ไล่แขนไล่แขน งัดศอก ช่วงเสียเปรียบ มานิ่งเอาดิแข้งขวา
ตั้งใจมากนะดูจากสีหน้าในวันนี้ ซ้ายแลก กับขวาสนุกเลยครับแทงด้วย ซ้าย

เกี่ยวนิดเดียวลูกนี้เสียทรงเลย ยังยัง
ยังมั่นใจนะเจ้าตัวนี่ไอ้เจ้าการนี่

ง้างหมัดมาแต่ไกลง้างมาจากพนมนู่น

มีสลับเตะสลับเตะ

เจอแข้งขวาจับเกี่ยวล่าง เกี่ยว

เสียงฮาเสียงเริ่มมาครับ

เกี่ยวลูกนี้

เครื่องร้อนแล้วโอ้ แม่พอโดนเข้าไปนี่มัน ซ้ายมาตามเสียงเชียร์ครับการ หนักจริงนะ
เสร็จนะตั้งแล้วต้องโต้ด้วยนะ ใช่ถ้าตั้ง
อย่างเดียวมันไม่มีคะแนนล้มลูกนี้สวยครับ
ลำน้ำมูล เมื่อสักครู่นี้

ดีครับกดนิดเดียวล้มเลย
ภาพช้าของมวยคู่เอกครับยกที่สองที่ผ่านมา
ฝ่ายการเนี่ยเดินเข้าหา เตะขานี่เกี่ยวขาได้
โดดเข่าลอยเข้าลำตัวเลยครับ
ฝ่ายลำน้ำมูลเล็กนี่รอจังหวะเตะซ้ายเข้าลำตัว
นี่เขี่ยล่างหัก โอ้โหเสียจังหวะล้มเลยการโอ้โห

เที่ยวนี้ ดูออกอาการดูเลยเดินเข้าหาตลอดขู่ตลอดเลยครับ เออ อ่า
เดี๋ยวดูว่าน้องกลัวไม่กลัวถ้าไม่กลัวแล้วความมันบังเกิดแน่นอนนะ
ติดตามต่อยกที่สามครับ
ยกที่สามครับท่านผู้ชมครับชมกันต่อนี่เป็นผู้นำรายการแล้วศึกยอดมวยไทยรัฐ
นะครับ ลำน้ำมูลเล็กต่อมีนบุรีแดงการกอกรรมนาศ
น้ำเงินเคยแพ้มาครั้งหนึ่งสองสองยกที่ผ่านไปนี่ดูตั้งใจมากเลยนะวันนี้การก่อกรรมนาศ
แฟนทางบ้านเขาบอกไอ้ที่แพ้นะผมไม่ยอม ป๋าโยดป๋าโยดท่าพระ
มันแพ้ที่ไหนเขาบอกอ๋อป๋าหยุดตา เดี๋ยวดูไฟนี้ไฟนี้ให้แก้ ครั้งนี้ดูครั้งนี้ก็แล้วกันนะ ล็อกเอวล็อกเอวไป ตีไปเรื่อยครับ ตัวใหญ่พื้นฐานของแดงปกติแล้วเป็นมวยที่ไม่กลัวเข่าอยู่แล้วด้วย

ยิ่งชกยิ่งเก่งด้วย แข้ง ซ้ายโต้

เตะซ้ายแทงซ้ายนี่แล้วขวาขยับ
ถ้ารับบ่อยก็ยุบได้เหมือนกันโอ้ย
เจอฮุกขวาก็ไม่มินิเต็ม

แม่แลกกับใครไม่แลกแลกกับน้ำเงินนี่ไม่ได้นะท่านผู้ชม
เฮเริ่มดังแล้วนะตอนนี้นะ เสียงเฮเสียงเล่าอ้างมา

ทีแรกก็ยืนอยู่หน้าหน้าหน้าเวทีไม่ยอมเข้าตอนนี้ เดินเข้ามาแล้วอะดิ
ตอนนี้มาหุยในสนามแล้วหุ้ย
แม่ถ้าออกแข้งซ้ายจัดๆแบบนี้การนี่เดินลำบากเหมือนกันครับ
น้ำมูลเล็ก กำนันด้งเรียกไหมบอกมันต่อยอย่างนี้มันประทับใจเหลือเกินกำนันกำนันด้งลพบุรี

แม่ ทำการบ้านมาดีเหลือเกินนะ

โอ้ โหแทงด้วย ซ้าย โอ้ ลูกนี้สวยครับ

ริ้วนี่เอง ต้องบอกว่าเบียดมาก
เบียดมากแล้วต้องเปิดเกมด้วย

ซ้ายเตะครับเต็มเต็มซ้ายเตะ

ว่าแล้วครับมวยมันคาใจกันมาเวลาชกแล้วมันเป็นแบบนี้
มันสนุกแบบนี้นี่เองครับต่างคนต่างไม่ยอม
ล้มทั้งยืนลูกนี้ แม่
คู่นี้ต้องว่ากันยาวเลยครับยกสี่ยกห้า
เกงสีน้ำเงินเดินต่อการกองกรรมนาศ
เดินเข้าไปผิดจังหวะก็โดนซ้าย

แขนตีเข่าซ้ายเจ้าการไม่ยังไง
กรากไม่ได้ยุบหรือเปล่า

มาดูความขยันของเจ้าการมา มาเป็นชุดโอ้โห

โต้ คืน จับโยนเกี่ยวแทงด้วยซ้ายแทงด้วยขวา มาเสียหลักล้ม ปลายยก ขวา คืน เหลี่ยมยังเหลี่ยมยังทันกันอยู่นะครับซ้ายสวยครับ ดัน หมดยกที่สาม
มวยคู่เอกนี่ก็ผ่านมาสามยกแล้วครับ ฝ่ายการนี่ชวนทะเลาะเลยเดิน เข้าหาแลกตลอด ครับ เออ
โอ้ต่อยหมัดเข้าไปถึงกับเซเลยฮะ ครับ
ลำน้ำมูลก็เล็กก็พยายามดีดแข้งซ้ายโต้ ดีด แข้ง ซ้ายเข้าลำตัวครับ ถีบยัน แม่ โดน เออ
ฝ่ายลำน้ำมูลลงไปนอนอยู่ข้างล่าง ครับ ดูตั้งใจมากนะครับวัน นี้ต่อยรัดกุมครับ ครับ
น้องมูเล็กเองก็ไม่ตกใจนะมีแข้งซ้ายคอยโต้คอยดักจังหวะเดินของการนะครับ
ติดตามต่อยกที่สี่มวยคู่นี้ยังพูดไม่ออกบอกไม่ถูกครับ
ผู้นำรายการยกที่สี่แม่ถ้าเดินอยู่แถวบ้านในซอยแถวบ้าน
กางเกงสีน้ำเงินนี่เดินมาคนเดินหนีไปเลยชวน
เขาทะเลาะไปเรื่อยเลยนะพี่ป่าการกองกรรมนาศวันนี้มาพร้อมของหนักเลย มันมันชวนจริงๆนะ มัน ดื้อด้วย
ฝ่าดงแข้งซ้ายของไอ้เจ้าลั่นน้ำมูลให้ได้นะครับโต้โต้ด้วยขวาตลอดนะแล้วเสียงเฮนี่แรงมาก

มาลุ้นมาเชียร์กันอยู่ภายในเวทีนี่
วันนี้มาเยอะมากเตะติด บังอีกเตะขวา เกี่ยว ซ้าย คืนมาอ้าว มา ซ้าย โต้หลุด

ติดแขนฮุกซ้าย ขยับเดิน การ

ใช้ความแกร่ง ไล่แขน ดัน
ได้แขนแล้วแทงเด้งเข่า ไม่

น แทงด้วยซ้ายขวา

โดนไล่แขนอยู่นะตรงนี้นะ เออมันไล่แขน

ล็อกไม่ ได้ไง เริ่มไม่ เหลี่ยมแล้ว อ้าวแทง

เข้าหลวมไปนิดครับการเขาชื่อการ
หลวมไปนิดนึง ลำน้ำมูลนี่มาวันนี้เตรียมแข้งซ้ายมาดีด
แข้งซ้ายเลยเพี้ยเพี้ยอย่างเดียวเลย
ซ้ายผ่านตลอดหรือเปล่าซ้ายจากบุรีรัมย์เกี่ยว
พันเอกจิรวัตรอินเอี่ยมนะครับบนเวที
เน้นหมัดนะตอนนี้ไอ้เจ้า การ ถือ มาดีนะล็อกล็อก โหน ไม่ลงนะพี่ปะนี่ ล็อก

ตีไปเรื่อยครับไอ้เจ้าการขยันไปเรื่อย เฮฮาไปกันไปเรื่อย เนี่ย ตีแล้วมันได้เฮไง
ยกที่สี่เข้มข้นเลยเดินต่อว่าโด

คิ้วติดกันเลยสองข้างเครียด
การ ต้องเดินต่อครับ

แม่

แม่เดินไปเดินมานี่มันหลงไปเฉยเลยนะ
ผิดจังหวะนิดเดียวแม่ยกสี่

ก็ดูครับอาศัยความผิดพลาดของกางเกงสีแดงเป็นหลักครับลำน้ำมูลเล็ก
ขวาถีบยันไปเรื่อยวันนี้แข้งซ้ายมาทีเด็ดจริงๆ
หาเป้าไม่เจอเลยช่วงปลายยก งงงงงง
ก็มีเฮเป็นระยะนะครับการกรกรรมนาศเกี่ยวล่างไม่ลง
จิ้มหมัดหมดยกที่สี่
ภาพช้าของยกที่สี่ของมวยคู่เอกของเราในสัปดาห์นี้ครับ
เตะซ้ายต่อยซ้ายโยนเข่าเนี่ย
ดูเดโดนแขนขวาที่บวมเลย ครับ

เสียเสียหลักครับการเสียหลักไป
ครับ วันนี้การเดินดุครับเร่งเครื่องกับยกแรก

เป็นผู้รับเหมาแล้วครับตอนนี้ เอ้า

มวยไทยไก่เดือยเอาติดตามยกสุดท้ายครับ

ความตั้งใจวันนี้พกมาเต็มเปี่ยมเลยนะครับ

ยกที่สี่เดินหลวมครับเลย
โดนจังหวะเบิ้ลแข้งซ้ายของลำน้ำมูลเล็กไป

หมัดเท่านั้นแหละครับที่จะช่วยได้นะครับ มันทอนเวลาได้

ซ้ายฮุกขวาต่อยไปเลยครับ ยิ่งยิ่งชกยิ่งเก่งด้วยนะกางเกงสีแดง

ชกยากเลยชกเหนียวหนึบเลย
แต่เวลาไปเจอไอ้เจ้าพิชิตชัยไม่หนีอย่างนี้นะ

มีน็อกมีแตกมีน็อกมีแตก
เข้เขียวแจก หมดหรือเปล่าจะหมดหรือเปล่า
เจ้าการเดินโอ้สวนด้วยหมัด ดึงเหลี่ยมอีกแล้ว
ลงแล้วเอาลงแล้วเอาเฮฮา แฟนมวยเฮฮา ซ้ายออกไหม

เดี๋ยวเหมือนไฟล์ที่แล้วไหมไฟล์ที่แล้วว่าไง

แม่ถ้าโดนแข้งขวาแล้วหยุดหรือเปล่าลำน้ำมูลเล็ก

มันอาถรรพ์หรือเปล่าคู่นี้โต้ไหมโต้ซ้าย

แล้วเดี๋ยวมีปัญหาอีกแล้วเดี๋ยวมีปัญหาอีกแล้ว

กับยอดมวยไทยรัฐโดยทรงชัยรัตนสุบรรณ
แม่แล้วสี่ยกนี่แฟนมวยชูกันสองมือไปแล้ว

แก้ได้ หมดไม่หมดหมดไม่หมด ปลายยก ปลายยกชักชักนิ่งนิดนึง แทงแหลมเข้าไป ขยับ
ต่อ แข้งซ้ายยังเตะ แข้งซ้ายยังสาดเจอขวาเกี่ยวล่างลงไม่ลง
ขยัน
ลำตัวชักไม่ดีเหมือนกันนะพี่ป่าแดง

ม่วงกินอะไรมาวันนี้

เอาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงเฮมาอีกแล้วเนี่ย
ไฟที่แล้วก็แบบนี้ท่านผู้ชมครับ

อีกสามสิบวินาทีครับยกสุดท้ายแล้ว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

อีกแล้วเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับ